แล้วก็มาถึงช่วงวินาทีที่สำคัญที่ทุกคนรอคอยนะครับจะตัดสินโชคชะตาครอบครัวของคุณรัฐจากจังหวัดอุทัยธานีว่าจะสามารถพิชิตเงินล้านกลับไปบ้านได้หรือไม่ในวันนี้เอาใจช่วยกันนะครับคุณผู้ชมถ้าคุณรัฐตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อรับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท
ผมเอาใจช่วยนะตอนนี้เชื่อเลยครับว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่ก็กำลังลุ้นไปพร้อมกันกับเรา

อยากได้ยินเสียงเดว่าบ้าง

เฉลยกันเนอะฟังไหมฟังไหม

เก่ง แม่ แม่จ๋า
ยายยายจ๋ายายใจเย็นๆยาย

เอาละครับถ้าพร้อมแล้วผมจะเลือกเฉลยข้อแรกจากเรื่อง

ทุกวันนี้ที่หนูมีกำลังใจคือเด็กค่ะ
เขามีรอยยิ้มให้หนูสู้ไป

สักวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเราค่ะ

ภาพยนตร์เรื่องแรกของพุ่มพวงดวงจันทร์คือเรื่องใด

คุณรัฐนะครับเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

ถูก
ถูกครับ
พุ่มพวงดวงจันทร์เนี่ยนะครับเข้าสู่วงการภาพยนตร์ในปีพศสองพัน
และแสดงภาพยนตร์เรื่องแรกก็คือเรื่องสงครามเพลง
ทำไปได้แล้วนะครับหนึ่งข้อครับคุณผู้ชมครับ
ตอนนี้ครอบครัวของคุณรัฐจากอุทัยธานีนะครับรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่ห้าพันบาท
ข้อต่อไปเลยนะครับมาลุ้นกันต่อเลยนะครับคุณผู้ชม
จากเรื่องถ่านครับ
บอกแฟนว่าอย่าท้อ เพื่อลูกเพื่อพ่อแม่
รัฐเป็นคนสู้ครับสู้เพื่อครอบครัวและพ่อแม่เขา
ถ้าบ้านเราไม่มีหนี้ทุกอย่างก็คงจะดีขึ้นครับ
โจทย์สำหรับเรื่องนี้ก็คือ บรรจุถ่านใส่ถุงจำนวนหกถุง
ภายในเวลาสามนาที
นไป
คุณเอกทำได้หรือไม่ได้ครับ

ได้ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้

ทำไปได้แล้วนะครับตอนนี้ครอบครัวของคุณรัฐนะครับจากอุทัยธานี
สองข้อรับทุนไปต่อชีวิตอยู่ที่หนึ่งหมื่นบาท
เราก็มีความสุขไปด้วยแต่ครึ่งทางหลังนี้
ถ้าเผื่อว่าภารกิจสองข้อที่เหลืออยู่นี่นะครับ
โจทย์ได้ถูกต้องนั่นหมายความว่า
จากหนึ่งหมื่นพุ่งขึ้นไปเป็นหนึ่งแสน
จากหนึ่งแสนพุ่งขึ้นไปเป็นหนึ่งล้านบาท
เอาใจช่วยและเชียร์กันนะครับคุณผู้ชมครับ
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง อำเภอห้วยคดครับ หน้าที่หลักๆก็ดูแลหลานค่ะพอเห็นหลานยิ้มก็ยิ้มกับมัน ก็หลานก็ให้กำ
ลังใจแม่แก่แม่แก่ก็ให้กำลังใจหลานสอนเขาให้ขยันนะโตมาอย่าขี้เกียจนะ และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือ
อำเภอห้วยคดมีทั้งหมดกี่หมู่บ้าน
ตัวเลือกที่สาม สามสิบหมู่บ้าน
สาม สามสิบหมู่บ้านซึ่งเป็นคำตอบที่
ยาย เท่าไหร่
มีใครรู้มั่ง กี่หมู่บ้านลูก สามสิบเอ็ดหมู่บ้าน พอจะรู้ค่ะ สามสิบเอ็ดหมู่บ้านค่ะ
ถูกต้องอำเภอห้วยคดนะแบ่งเขตการปกครองย่อยออกเป็นสามตำบลสามสิบเอ็ดหมู่บ้าน
ได้แก่ทองหลางนะฮะแปดหมู่บ้านแล้วก็ห้วยคดนะครับสิบหมู่บ้าน
สุขฤทัยสิบสามหมู่บ้านรวมแล้วก็คือสามสิบเอ็ดหมู่บ้าน
อ่าไม่เป็นไรนะยายจ๋า ใจเสียไหมเนี่ย ไม่นะ
เราอาจจะไม่ได้ลุ้นเงินล้านแต่ยังเหลืออีกข้อหนึ่ง
ว่าจะได้ลุ้นเงินแสนกลับไปบ้านได้หรือไม่ผมจะเลือกเฉลยข้อสุดท้ายจากเรื่อง

ก็รู้สึกแบบ เสียใจค่ะแบบบางทีก็ช่วยเขาอะไรไม่ได้ค่ะ
และคำถามสำหรับเรื่องนี้ก็คือสติ๊กเกอร์ที่ติดอยู่ที่ตู้เย็น
มีจำนวนกี่ข้อความ ตัวเลือกที่สองสี่ข้อความค่ะ
น้องบีเลือกตอบตัวเลือกที่สอง สี่ข้อความ

ถูก
ซึ่งเป็นคำตอบที่
เร็วแสงเร็วแสง
ผิด

ติ๊กเกอร์ข้อความที่ติดอยู่บนตู้เย็นมีจำนวนห้าแผ่น
คุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นครอบครัวของคุณรัฐนะครับวันนี้

รับเงินทุนไปต่อชีวิตหนึ่งหมื่นบาท
ทางรายการของเรามีค่าเดินทางค่าอาหารค่าเสียเวลาให้ต่างหากนะครับ

หนูจะได้เอาเงินนี้ไปบริหารแล้วก็จัดการเกี่ยวกับครอบครัวของเรา
คิดว่าจะเอาไปใช้ในส่วนไหนก่อนที่มันจำเป็นที่สุด
แล้วก็จะพาพ่อไปหาหมอก่อนอันดับแรก
สาธุ จากนั้นก็จะเอามาใช้หนี้ที่มันเป็นก้อนไม่กี่พันนะคะ
ก็ที่เหลือจะซื้อข้าวให้แม่

นี่ถือว่าเขาเป็นอภิชาตบุตรจริงนะครับ
เขามาเกิดเพื่อเกื้อกูลครอบครัว
รัฐหนูมีอะไรอยากจะพูดและให้กำลังใจกับคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านที่
หลายครอบครัวยังประสบกับวิกฤตของเหมือนกับครอบครัวของเราเชิญเลยครับ
ใครที่ประสบวิกฤตอย่างรัฐนะคะ สู้ๆนะคะ เผื่อสักวันจะเป็นของเราค่ะ
แล้วก็เราต้องมีความมานานนิดนึงค่ะ
ถ้าคุณมั่นใจอย่างรัฐหรือว่าอยากมาออกรายการก็มาออกได้ค่ะเพราะคุณจะทำร้านแตกค่ะ
แล้ววันนี้นะครับคุณผู้ชมครับการที่เด็กเนี่ยได้ร่วมเผชิญกับความลำบาก
ได้เห็นความกระตันอยู่ที่รัฐมีต่อพระที่อยู่ในบ้านสองท่าน
นั่นก็คือเตาหลอมชั้นดีที่จะปั้นให้เด็กในบ้านหลังนี้เติบโตเป็นผู้ใหญ่
ที่ดีมีคุณภาพและเป็นอนาคตของชาติต่อไป
ผมอยากจะชวนคุณผู้ชมนะครับให้ช่วยกันแบ่งปันน้ำใจคนละเล็กละน้อย
ให้กับครอบครัวของคุณรัฐนะครับได้ผ่านวิกฤตที่เผชิญ
เพื่อเป็นตัวอย่างให้เด็กเห็นว่าเมื่อทำดีเราต้องได้รับสิ่งดีตอบแทนในวันข้างหน้า
ขออนุญาตขึ้นเลขที่บัญชีครอบครัวคุณรัฐด้านล่างนี้นะครับ
วันนี้พี่ต้องขอขอบคุณมากนะทุกชีวิตและทุกเรื่องราวนะครับที่มาถ่ายทอด
ขอบคุณมากให้คุณพระคุ้มครองนะยายนะ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
ส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่เฟซบุ๊คเกมต่อชีวิต
พบกับผมและโจทย์สี่ข้อเพื่อพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท
ไปต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์หนึ่งทุ่มตรงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสอง
วันนี้ผมชายามิชัยลาไปก่อนสวัสดีครับ
นำมะเขือเปราะและบวบบรรจุใส่ถุง

ภายในเวลาสามนาทีครับ
ได้หรือไม่ได้ครับ
ได้